หลังจากที่ได้ให้เปิดบริการมาเกือบ สิบ ปี
ตอนนี้สนามบินสุวรรณภูมิก็ดูที่จะค่อนข้างแออัด
อุตสาหกรรมการบินที่เติบโตอย่างรวดเร็ว
แต่ว่าตอนนี้โครงการขยายสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสอง
ก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับ
เมื่อบริษัทท่ากาศยานไทยเดินหน้า
เพื่อที่จะหาผู้รับเหมาก่อสร้างในเฟสต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว่าโครงการทั้งหมดจะแล้วเสร็จในปี สองพัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งออกแบบเป็นอาคารสี่ชั้น

มีพื้นที่รวมประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร
เน้นความเป็นไทยและประหยัดพลังงาน
มีประตูทางออกที่เชื่อมต่อกับหลุมจอดประชิดอาคาร ยี่สิบแปด หลุมจอด

และเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด อีก ยี่สิบ หลุมจอด
การก่อสร้างระบบสาธารณูปโภค
เช่นการนำสายไฟลงดินผ่านท่อร้อยสายไฟ และการว่าจ้างที่ปรึกษาควบคุมการก่อสร้าง เป็น สาม งานที่บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือท
ลงนามสัญญาจ้างก่อสร้าง โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟสที่ สอง
กับบริษัทเอกชนสามราย
รวมมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้า ล้านบาท
โดยทั้ง สาม สัญญาจะเริ่มดำเนินการในเดือนกันยายนนี้

นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่า

จะเพิ่มขีดความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ให้สามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้น สิบห้า ล้านคนต่อปี
จากเดิม สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี เป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี
และทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการบินอาเซียนในอนาคต
โครงการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่ง
ทำให้เป็นสนามบินที่มีขอบข่าย
แล้วก็มีความสามารถในการรองรับ

เป็นศูนย์กลางของอาเซียนให้ได้ในอนาคตข้างหน้านะครับ
การพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ประกอบไปด้วย สาม โครงการใหญ่คือ
โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพัน
โครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สอง งบประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
โดยสองโครงการหลังอยู่ระหว่างการออกข้อกำหนดเพื่อจัดจ้างที่ปรึกษาออกแบบ
โดยคาดว่าจะได้เงื่อนไขการประมูลงานออกแบบทั้งสองงานได้ใน สองถึงสาม เดือน
ซึ่งทอทคาดว่าอาคารผู้โดยสารหลังที่สองจะแล้วเสร็จในปี สองพัน
ซึ่งเร็วกว่ากำหนดเดิมที่คาดไว้ว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพัน

สำหรับปริมาณการจราจรทางอากาศของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงกรกฎาคม สองพัน
มีผู้โดยสารใช้บริการ สี่สิบหก หกแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบแปด คน
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ ห้า
เป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ สามสิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันแปด คน

และผู้โดยสารภายในประเทศ เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ คน

และมีเที่ยวบิน สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เที่ยวบิน
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ

ระหว่างประเทศ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เที่ยวบิน

และเที่ยวบินภายในประเทศ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เที่ยวบิน

เพื่อให้สามารถรองรับความต้องการการเดินทางทางอากาศ
ของนักเดินทางจากทั่วโลกที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง